ต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวแล้วกันนะคะเป็นภาพหลุดสุดสยิว
แล้วเขาเมาส์มอยกันว่าเป็นของคนนี้บอสชนะการ
แต่ว่านุ่มบอสไม่รอช้านะคะออกมาบอกแล้วว่าไม่ใช่
ไม่ใช่ภาพผมครับเป็นภาพใครก็ไม่รู้
อันนี้นะคะก็เป็นไลน์แชทนะคะที่เว็บไซต์ชื่อดังหนึ่งเขาก็ได้เอามาแบบว่าบอกบอกเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่านะคะบอกเลยว่าไม่ใช่บอสชนะกันแน่นอนนะคะ
แล้วก่อนหน้าจะทิ้งท้ายไปแบบติดตลกด้วยนะเดี๋ยวเราไปฟังว่าบอสเขาตอบคำถามแบบตลกว่ายังไงกันบ้างค่ะ
อันนั้นของเราเปล่า ไม่ใช่ ของผมดี

เรื่องที่มันเกิดขึ้นถ้าถามว่ารู้สึกยังไงก็งงแล้วตกใจก่อน
ครับก็บอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องจริงไม่ใช่เรื่องจริงแชทที่รวมมาไม่ใช่ของจริงครับ
ก็คือตอนแรกผมอาจจะปล่อยแล้วตอนแรกก็จะปล่อยแล้วในในช่วงที่โผล่มาตอนแรกแล้วก็บอกว่าเอออันนี้ของปลอมนะแล้วก็หายไป
แต่ว่าตอนนี้ เราก็ต้องดูด้วยว่ามันส่งผลกระทบต่อตัวผม มากมากขนาดนั้นไหมมากขึ้นไปอีกไหม
ก็ต้องรอดูอีกทีนึงกับผู้จัดการว่าจะต้องจัดการยังไงบ้างผมไม่ทำอะไรอย่างนั้นเพราะว่าเพราะว่า คนเราทำอาชีพเนี้ยมันก็ต้องมันก็ต้อง safe อยู่แล้วอะ
หรือว่าเป็นเพราะว่าช่วงเนี้ยโสดหรือเปล่าก็เลยมีข่าวอะไรอย่างเงี้ออกมานะคะว่าแล้วก็ขอพูดถึงเรื่องหัวใจแล้วกันนะจ๊ะ
ซึ่งสาเหตุก็มาจากไลฟ์สไตล์ที่มันเหมือนกันเกินไปค่ะทำให้ไม่ค่อยมีใครยอมใครสักเท่าไหร่นะจ๊ะ
ส่วนสาเหตุที่หลายคนเดาว่าเป็นเพราะฝ่ายชายฝ่ายหญิงค่ะไปกิ๊กกักกับแรปเปอร์ดังยังโอมหรือเปล่า
อันนี้เจ้าตัวยืนยันนะคะคุณบอสบอกว่าไม่จริงค่ะ
ผมก็เป็นคน บอกบอกเลิกเฟรมเองครับผมเพราะคิดว่าเราเข้ากันไม่ได้แล้วเราก็คุยกันแล้วว่า
ทางที่จบความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดก็คือก็คือเลิกกันตอนนี้ไปก่อน
ยังโอมอะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลยจริงแล้วคือเฟรมก็เป็นน้องที่น่ารักมาก
แล้วก็เคย FaceTime คุยกับยังโอมด้วยยังโอมก็เป็นคนน่ารักมากๆจริงๆฮะน่ารักทั้งสองคนเลย
ก็คือไม่ได้เกี่ยวกับประเด็นว่า จะมีการ แย่งหรืออะไรกันเกิดขึ้นไม่มีเลยครับ จบด้วยดีครับจบด้วยดี การพูดคุยที่จบกันด้วยดี เออก็ออกมายอมรับแบบแมนๆนะว่า
อกเลิก Wonder Frame ก่อนนะคะ แต่ว่าทั้งคู่นั้นก็เป็นเพื่อนกันมาก่อน เจอกันที่มหาลงมหาลัยอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นเพื่อนกันได้กันต่อไปแล้วกันนะ
ใช่แล้วค่ะก็ถือว่าเป็นการจบความสัมพันธ์แบบสวยนะออกมาตอบคำถามหน้ายิ้มแบบนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะคะ